เรื่องต่อไปก็เรื่องสำคัญที่อยากจะบอกก็คือเรื่องยางนะ
วันนี้ก็ลงไปขับเคลื่อนและให้ คนของคณะทำงานเนี่ยลงไปพูดคุยกับ
ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะถือว่าเข้าใจว่ารัฐบาล
กำลังแก้ปัญหาอยู่ในลักษณะที่สองทางนะ
อันที่หนึ่งก็ในช่องทางปกติก็คือของกระทรวงเกษตรอะไรคณะกรรมการยางอะไรก็แล้วแต่
ปัญหาอยู่ที่ผู้แทนภาคการเกษตรถึงตกลงกันไม่ได้สักที
ประชุมมาสามสี่ครั้งก็เสนอชื่อกันไม่ได้เพราะเพราะต่างคนต่างอยากเป็นหมดไง
วันนี้ก็ผมบอกให้ไปทำมาให้ได้นะ
มันถึงต้องมีมันถึงต้องใช้รักษาการไงเพราะมันตั้งไว้ได้
เพราะในเมื่อตั้งกรรมการไม่ได้มันก็ตั้งประธานไม่ได้
เข้าใจป่ะผู้ว่าไม่ได้ทำนองเนี้ย
ไม่ใช่รัฐบาลทำให้ช้าดึงเรื่องไม่ต้องการดึงดึงทำไม
ลดอยู่แล้วต้องการลดปัญหาอยู่แล้วนะครับ

ว่าเออมันถ้าสมมุติเราไปนำเข้าสู่การกระบวนการผลิตเนี่ย
ได้ในส่วนของราชการที่เรารับซื้อผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปบ้าง
หรือน้ำยางแผ่นยางไปปูพื้นสระอะไรเนี่ย
มันจะควรราคาที่ซื้อจากเขาได้เท่าไหร่

คือถ้าเราไปเพิ่มราคาโดยไม่มีจุดมุ่งหมายเอามาเก็บเข้าคลัง

ก็จะไปซื้อมาและส่วนที่จะไม่เอาเข้าท้องตลาด
จะผลักไปสู่การผลิตเลยให้เกิดการผลิต
ที่มีผลการวิจัยพัฒนาเรื่องยางมาเป็นร้อยๆอย่าง

ผมสั่งมานานแล้วเขาก็เดินมาอยู่
ใช่ไหมมันถึงจะใช้ได้จำหน่ายได้ใช้งบประมาณรัฐได้เนี่ย
การใช้งบประมาณ ของแต่ละกระทรวงให้มันซื้อได้
นี่คือสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ
ทำหมดแล้วแต่มันใช้เวลาทำทุกอันนั่นแหละ มัน
กฎหมายก็ต้องแก้อะไรก็ต้องแก้ระเบียบงบประมาณก็ต้องแก้
การสร้างความแข็งของของภาคการผลิต
ที่จะรับสิ่งเหล่านี้ไปผลิตออก
มาเพราะฉะนั้นเท่ากับเราไปซื้อ ยางมา
เพื่อให้เป็นต้นทุนกับเขาในราคาที่เกษตรกรพออยู่ได้
นำไปสู่การผลิตที่มันมากขึ้นได้
แต่การจะชำระต้นทุนตรงนี้มาก็เดี๋ยวต้องให้เวลาเขา

เหมือนเราสนับสนุนต้นทุนการผลิตนั่นแหละเข้าใจไหม
แต่เขาก็ต้องให้ทีหลังใช่ไหมทีหลังเพราะเขาเพิ่งเพิ่งทำได้ยังไม่ได้มีกำไรทำนองเนี้ยนะ
สร้าง สตาร์ทอัพกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี สตาร์ทอัพเริ่มต้นใหม่
หรือที่มีอยู่บ้างแล้ว ก็ขยายให้มันเข้มแข็งขึ้น
หาต้นทุนยางให้กับเขาแค่นั้น
เดี๋ยวก็ค่อยปันกลับมาอีกทีเป็นกำไรกำเลย
หนี้ใช้สินรัฐอีกทีต่อไป
มันก็จะไปแต่เพียงว่าไปซื้อมาก็เก็บเข้าคลังมันก็เน่าเหมือนเดิมเน่าอยู่นั่นนะ
ต่อไป เรื่องอื่นเนี่ยไม่ว่ามั้งเรื่องสำคัญอื่นคงเยอะอะนะมันเยอะจนจำไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้ท่านรองรัฐมนตรีท่านฝ่ายมั่นคงก็
ก็บอกว่า ตั้งแต่มาเนี่ย นายกสั่งไปหมื่นห้าพันกว่าเรื่องแล้ว นะ
ผมก็อายเหมือนกันนะสั่งเยอะ ท่านบอกว่าตอนนี้เสร็จไปห้าสิบกว่าเรื่องก็แย่แล้วนะ
ผมสั่งไปถึงชาติหน้าไปแล้วตอนนี้ นะ ให้รู้ว่าเราไม่เคยหยุดคิดนะทุกวันทุกคืน
เสาร์อาทิตย์ก็คิดใหม่มาเรื่อยของเก่าก็ไม่เสร็จของใหม่
เพราะมันอยู่กระบวนการมันติดกระบวนการติดกฎหมายก็ไปค่อยแก้ตรงโน้น
ไอ้ใหม่ก็ต้องเริ่มเดินไปด้วย นะ ให้เข้าใจการทำงานของรัฐบาลด้วยนะครับ
รัฐบาลนี้ไม่ได้ปกปิดอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมจะเปิดเผยว่าผมคิดอะไรจะทำอะไรต่อไป

เขาจะได้แล้วเขาจะได้แล้วเดี๋ยวเขาจะทำให้เร็วเสร็จให้เร็ว
ที่สุดเนี่ยเมื่อวานเขาประชุมที่กระทรวงเกษตรไปแล้วนะ
ชี้แจงกันแล้วถ้าตั้งให้ได้เราเริ่มตกลงกันได้แล้วมั้ง
ถ้าตั้งกรรมการดังได้มันก็ตั้งประธานได้
ไม่รู้ผมไม่จำแล้วเออก็เกษตรกรไงแล้ว

ไม่ใช่เรื่องที่มาเปิดเผยนะ แต่ก็คุยในเรื่องของความก้าวหน้า
ความพัฒนาความจริงใจของรัฐในการแก้ปัญหา
การมีส่วนร่วมภาคประชาชน แล้วไม่ใช่พูดถึงเรื่องของ
ใช้กำลังในการกวาดล้างเพราะเอาทหารเอาอะไรไปเสริมเจ้าที่รัฐ
ในการดูแลความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินบังคับใช้กฎหมาย
ยังไม่รับอะไรทั้งนั้นยังไม่รับอะไรทั้งนั้น
ทุกอย่างมีความอ่อนไหวมีความละเอียดก็ต้องฟังเราบ้างนะ
ถ้าจริงใจในการแก้ปัญหาก็มีความก้าวหน้าแล้ว
อะไรมันก็พูดได้ทั้งหมดอะ ทำไม
วานก็พูดไม่รู้เรื่องอีก เอาไปซื้อมาเป็นเป็นยางดิบ
ยางแผ่นยางขี้ยางก้นถ้วยแล้วแต่ซื้อมาตามราคาที่มันควรจะซื้อ
ให้มันสูงกว่าท้องตลาดหน่อยนึงให้ประชาชนอยู่ได้
นั่นน่ะคือซื้อ พอซื้อเสร็จแล้วก็จะไปส่งโรงงาน
เข้าใจไหมไม่ใช่ไปเบิกยางให้คนนี้ก็ไปส่งโรงงานที่มันผลิต
ให้เขาไปเก็บไว้แล้วเขาก็ผลิตเข้ามานะ
เราก็จะไม่เก็บค่ายางกับเขาให้เขาผลิตไปก่อน
ขายของได้แล้วมาใช้หนี้ตรงนี้เพื่อจะหมุนเวียนไปซื้อตรงอื่น
ผมต้องการให้กระบวนการด้านนี้มันเกิดขึ้นสู่การผลิต
เอาผลวิจัยพัฒนาส่วนราชการจะเอางบประมาณของรัฐไปซื้อใช้ก่อน
เช่นอะไรอะไรอะไรที่มันผลิตออกมาแล้วสำเร็จแล้วเนี่ย
อะไร ไปผลิตหมอนผลิตที่นอนผลิตอะไรล่ะ อะไรเยอะ
จำไม่ได้แล้ว แล้วต่อไปก็เป็นยางไอ้เรื่อง
ต่อไปก็ผลิตไปโน่นไปไอ้ชิ้นส่วนอะไรรถยนต์ยางรถยนต์
ถุงมือยางเดี๋ยวเขาให้เอาบัญชีที่อะไรสวทชมานะ
ให้เขาเห็นว่าเราผลิตแล้วว่าไอ้เนี่ยจะให้หน่วยงานเขาซื้อไปใช้
เพราะฉะนั้นมันจะซื้อ ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ไปใช้ในหน่วยงานราชการ
เช่นที่เช่นไปคิดว่าไปไม่ได้ไหมถ้าซื้อเอาที่นอนเนี่ย
ไปซื้อให้กับอะไรที่ต้องใช้มากมากอะทหารเหินได้ไหมที่นอน
จะแจกเขาอยู่แล้วอะ เนี่ยเอามาเอางบประมาณมาสนับสนุนไง
ก็สนับสนุนกันเองอะ อัดยายขนมยาย ไม่ใช่ไป อุดหนุนแล้ว
อุดหนุนราคาพยุงราคาแล้วไม่ได้เอาไปทำอะไรมันก็อยู่ในคลังอะ
สามแสนกว่าตันทำไงอันนั้นก็ dead rubber ไปก่อน
ยังไม่ไปพูดถึงมัน ออกมาขายก็ราคาตกอีก
ก็เก็บไว้ดิอยากซื้อมาก็เก็บไว้นั่น
มันจะสั้นได้ยังไงเราก็เขาไม่ซื้ออะ เออ แล้วผมซื้อไว้เหรอ
ยางพวกเนี้ย ผมเล่าว่าผมซื้อไว้หรือเปล่าไอ้สองแสนสามแสนตันในคลังอะ
ผมซื้อเหรอ ใครซื้ออะ จะไปบริหารใครในเมื่อข้างนอกเขาก็มียางขายราคาถูกกว่านี้อีก
อันที่สองก็คือเขาไปปลูกที่อื่นจะไงบังคับเขาได้เหรอ
คุณเอาอะไรไปบังคับมหาอำนาจเขานะให้เขาซื้อ
คิดแบบนี้คิดแบบนี้ ก็เดี๋ยวพอไอ้นี่มันเกิดขึ้น ยางก็ใช้มากขึ้น เดี๋ยวคราวหน้าก็เอายางในคลังนี่ออกมาให้เขาต่อ
คิดแบบนี้เป็นไหมเล่าเออต่อไป
ยางใหม่ ซื้อจากเกษตรกรโดยตรง ไม่ซื้อสหกรณ์
ไม่รู้ เดี๋ยวเข้าไปคุยกันต่อกำลังคุย อะไรนะ

เป้าหมายที่นำไป

ผมกำหนดผมมีสตังค์เท่าไหร่อะ งบประมาณมีเท่าไหร่รัฐมีเท่าไหร่
พลังการผลิตมีเท่าไหร่ยางขณะนี้ซื้อเพื่อบรรเทาราคายางในช่วงที่ตก
มันก็ถ่ายมากนักหรอก ก็ท่าเดิมอะนะ

ผมจะบิดเบือนอะไรล่ะ

อะแล้วเวลาเขาตั้งมากเกินคุณไม่ว่าเขาเล่า ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาข้าวท่านบอกเขาป่ะหมื่นห้าไม่เหมาะสมอะ อ่า
แล้วมันเกิดไหมล่ะ ไอ้ผมกำลังทำที่มันเป็นชัดเจนเนี่ย

ก็มากกว่าที่เขามีอยู่อะเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเขาคุยกันอยู่
มันต้องเป็นการสมยอมระหว่างรัฐกับประชาชนไม่ใช่ผมส่งเดช
ไปบังคับนี่มันก็โน่นคุณก็บอกว่าผมไปแทรกแซงเขาไปอีก
เขาคุยกันอยู่ เดี๋ยวรอเขาพูดโน่น เอ๊ะนายกต้องไปทำเองหมดเลยไงวะ
ท่านนายกคะแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยคือราคาน้ำมันโลกเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะเพิ่มขึ้นก็มีแต่จะดิ่งลงซึ่ง ซึ่งสัมพันธ์กับราคายางของเราด้วย อ่าแล้วไง อ่าแล้วไง
มีอะไรวิธีการคุณคิดอะเสนอมาดิ

จุดเจ็ด ล้านตันเนี่ยมันจะสู่การใช้จ่ายในประเทศให้มากขึ้นกว่า
สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้ใช้ หนึ่งจุดสี่ ล้าน
ผลิตมาสี่ล้านสี่ล้านกว่า แล้วจะไปขายใคร
แล้วเขาใช้ยางสังเคราะห์ขึ้นมาได้เนี่ยทำยังไง
ราคาน้ำมันตกผมผลิตน้ำมันให้ขายท่านหรือเปล่าเปล่าอีก
ในประเทศให้มากขึ้น ก็เท่านั้นนะไปสร้างโรงงานขึ้นมาความเข้มแข็งมันเคยทำกันไหมเล่า แล้วมันท่านนายกแต่ว่าไอ้สินค้าที่ทำวิจัยออกมาแล้วมันไม่มาตรฐานทำยังไงอะคะ ก็รับรองมาตรฐานก่อนที่ค่อยขายอะ ไม่ทันก็ต้องทัน ทำไมกระทรวงยังทำไม่ทันนะคะ
ไม่ทันก็ก็หาคนอื่นทำ เฮ้ยเขาหน้าสมัครสสอะไรถามแบบเนี้ย โอ้รู้ทุกเรื่องอะทำนี่มาทำนี่มาทำ เดี๋ยว เออรู้แล้วแต่ถาม
เมื่อไหร่ก็โทษ
ใช่ ใช่ ก็ใช่
เขาออกไปบ้างแล้วเขากำลังออกไล่เรา

เข้าใจไหม ก็ทำแล้วเดี๋ยวเขากำลังทำอยู่เดี๋ยวเอามาให้เขา

แล้วทำไงมันจะเยอะอะเธอไปคิดสูตรมาดิว่าทำถนน
ที่มันใช้ยางเกินห้าเปอร์เซ็นต์ไปคิดสูตรมาใหม่ไปเร็ว

มันหนึ่งท่านบอกให้ผมไปทำถนน

ใช้งบประมาณเปลืองแล้วให้กูทำยังไงวะ

ก็ทำถนนเส้นในหมู่บ้านก่อน